ซวยซ้ำย้ำอยู่สามรอบ เดี๋ยวดูกันหน่อยเหตุการณ์นี้นะ เห็น สภาพ ความเสียหายก่อน สภาพความเสียหายที่เห็นแบบนี้เนี่ยนะคือเกิดจากการที่จอดรถ แล้วจะขนของลงจากรถ ปรากฏรถไหลพอรถไหลปั๊บเอาจะไปเหยียบเบรกปรากฏไปเหยียบคันเร่งเอามันพุ่งไปชนข้างหน้าก่อนจนตัวทำไม อะ อุ๊ย นี่อะไรอะ รั้วเหรอรู้เออรู้แหละอ๋อ ครับอืมอาเองกระเด็นออกมานะและไอ้ช็อตที่จะไปให้รถถอย
อยแรงไปชนข้างหลังอีก มันอีลุงตุงนางมันหลายสิ่งไปหมดเลยถึงบอกไงว่ามันย้ำอยู่สามรอบ โอ้ตายแล้ว
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่บางปะกงที่ฉะเชิงเทรานะแล้วประตูรั้วของคุณป้านพรัตน์เอื้อธนาพรมันพังหมดเลยค่ะ ต้นไม้ตรงสวนสาธารณะของหมู่บ้านกระถางต้นไม้บ้านอีกหลังหนึ่งก็ชนแตกนี่เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยนะคุณผู้ชมเพราะอะไรโดนรถพุ่งชนใครอะโอ้โหดูสภาพรถทั้งหน้าทั้งหลังเยินไปหมดเลยนะคะ ลุงชำนาญสุริยะค่ะขับรถเก๋งคันนี้ลุงน่ะเพิ่งกลับมาจากขายปลาทูจอดรถจะขนของเข้าบ้านไงไม่ได้ อืม
ทีนี้รถมันก็ติดอัดอยู่กับกำแพงแบบนั้นใช่ไหมลุงชำนาญแบบเดี๋ยวต้องเอารถออกมาก่อนขึ้นไป
บนรถอีกรอบนึงจะถอยหลังและคราวนี้ดันเหยียบคันเร่งหนักไปหน่อยอ้าวรถถอยไปชนต้นไม้
ในสวนสาธารณะหมู่บ้านแล้วก็กระถางต้นไม้ของบ้านอีกหลังนึงอีกสามรอบแล้วคุณผู้ชมทีนี้ คุณป้า
เจ้าของบ้านที่โดนชนรั้วพังเนี่ยนะบอกว่าป้านั่งอยู่ในบ้าน
ปึ้งแรกป้าวิ่งออกมาวิ่งออกมาแล้วมันยังไงต่อคะป้า ป้าก็วิ่งออกมา ปึ้งแรกก็ป้าก็วิ่งออกมา
ก็เห็นรถมันพุ่งเข้าไปเต็ม
คือเหมือนเหมือนเหยียบคันเร่ง อย่างแรงอย่างเร็ว
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นตัวมันก็หล่นลงมาจากรถนั่นแหละ
แล้วมันก็ขึ้นไปถอยรถลงมา
พอถอยเขาจะถอยอย่างแรงอะแล้วก็เนี่ยมาอย่างเงี้ย ทำไง
ตำรวจก็เอาทั้งสองฝ่ายไปเจรจาตกลงค่าเสียหายค่ะ
ระหว่างคุณป้านพรัชกับลุงชำนาญนะ
ซึ่งทางฝั่งลุงชำนาญรับปากว่าเดี๋ยวจะรับผิดชอบค่าเสียหายต่างให้
รั้วบ้านป้าแกพังแล้วก็พวกอะไรอะกระถางต้นไม้ ชด ต้นไม้ในสวนสาธารณะเนี่ย โอ้โห นี่
โอ้โหมันพังหมดเลยแล้วดูรถของลุงเองเนี่ย ก็หนักเหมือนกันนะคะ ครับอืม